ขยับต่อไปจังหวัดสุโขทัยฮะไปขอพรไอ้ไข่เหนือ

สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อีกสามวันข้างหน้าไอ้
แต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยชาวบ้านก็แวะเวียนมาขอพรกุมารไอ้ไข่เหนือ
วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมือง

ดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการแก้บนในการขอพร
น้ำแดงรูปปั้นไก่ชนชุดทหารเรียงรายแน่นด้านหน้า

พอขอพรแล้วก็ล้วงไข่เป็นแนวทางซะหน่อย
คนที่มาขอพรแล้วล้วงไข่เป็นแนวทาง
บางท่านเนี่ยก็ล้วงได้หมายเลขแบบนี้
นี่ตามโชคชะตาราศีถ้าเราดูที่ทีวีหน้าจอ
ดวงสมพงศ์ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ
นี่กุมารไอ้ไข่เหนือที่สุโขทัยขยับต่อไปปฐุมธานี

วัดนิเทศก็คือวัดนิเทศราชประดิษฐ์อยู่คลอง สิบสาม
ตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
มีคุณป้าท่านหนึ่งชื่อว่าป้าสมจิตร่ำรวย
อายุห้าสิบปีนามสกุลท่านดีมาก
ป้าสมจิตร่ำรวยคือเวลาขับรถผ่าน
ป้าสมจิตขออภัยนะไม่รู้จักไอ้ไข่ที่วัดนี้
ค่ะ ไม่รู้จักไอ้ไข่วัดนิเทศ
ไม่ดูทีวีเหรอดูทีวีแต่ว่าไม่ได้ดูเรื่องนี้

จะเห็นหนูน้อยคนนึงเนี่ยตัวอ้วนผิวสองสี
แล้วเหมือนโบกมือเรียกแล้วเหมือนเรียกชื่อป้า
สมจิตมาอะไรนะสมจิตมา
เหรอขับรถผ่านสามที พูดชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ป้าก็เลยตอนแรกก็คิดอยู่ใจ
กูตาฝาดป่ะวะก็ขับไปผ่านนะกลับมาอีกที

ตอนนี้รอบที่สองสมจิตมาสมจิตมา

ถามสามีตัวเองว่าเฮ้ยเธอเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหม

วัดนี้เขามีไอ้ไข่ ไอ้ไข่วัดนิเทศเธอไม่รู้เหรอ อ๋อ

ไม่เห็นแต่ป้าสมจิตร่ำรวยในนามสกุล
ป้าสมจิตร่ำรวยบอกฉันเห็นมาสามที
แต่ฉันไม่รู้ว่าในนี้มีไอ้ไข่วัดนิเทศ
ดังนั้นเหมือนไอ้ไข่จะเรียกเลย

ตอนเดินเข้ามาที่วัดขนลุกสู้เลย

กับสิ่งที่เห็นที่เป็นรูปปั้นไอ้ไข่วัดนิเทศ
คนเดียวกันเลยเหมือนกันยังไงอย่างนั้น

คือไอ้ไข่เรียกป้าสมจิตมาไหว้ที่วัดนิเทศ
ฟังป้าสมจิต ขับรถมาตรงเนี้ยหนูก็จะเห็นว่าตะไคร่ยืนอยู่ข้างในวัดเนี่ย ยืนอยู่หน้าวัดเนี่ย ประจำทุกครั้งที่หนูขับรถผ่าน แต่วันนี้หนูก็เลยมาเพราะวันนี้มันเป็นวันเกิดของหนูแฟนเขาก็เลยพามา ครับครับ อ๋อ
แต่ว่ามาวันนี้ไม่เห็นตะไข่ยืนข้างหน้าวัดมันใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นแหละ อ๋อแต่เรา

อ๋อเพราะนี่มาครั้งแรกใช่ไหมครับ อ๋อ ครั้งแรกค่ะ

เพราะว่าแฟนบอกว่าไม่เห็นแต่หนูน่ะเห็น เห็น

จะสูงเลยใช่ไหมฮะ ใช่สูง
ประมาณร้อยหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ

ป้าสมจิตอย่างที่บอกไว้ป้าขนลุกเพราะว่ามีคนมาเรียกสามรอบ
แล้วพอเข้ามาโอ้โหไอ้ที่เรียกเนี่ยมันคือไอ้ไข่
วัดนิเทศของจริงป้าก็เลยมาไหว้ขอพรจากไอ้ไข่วัดนิเทศ
จากนั้นจุดทูปเสี่ยงทาย ทูปเสี่ยงทายได้สามหก ค่ะ

ในรายงานเนี่ยบอกว่าป้าพูดเอง
สามหกห้า อ้าวแล้วยังไงทำไมเราเห็นเป็น

เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าเลยบอกว่าแล้วแต่แนวทาง
จะเป็นสามหกห้าหรือสามหกหกก็ได้
ไม่สามหกห้าเนี่ยป้าอาจจะได้เสียงกระซิบจากไอ้ไข่หรือเปล่า

แต่ไอ้ต้นเนี่ยต้องแบ่งใจไว้สองฝั่ง
แบ่งใจไว้เยอะเลยค่ะฝั่งเดียวพอ
ไม่เคยเฉียดเลยเหรอไอ้คนชื่อต้นเนี่ย